เรื่องแปลกชวนขนลุกนิดนึงที่เพชรบูรณ์นะคะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่ามีตำรวจนายนึงอะค่ะ
เขาก็อยู่ในป้อมป้อมตำรวจคนเดียว
แต่มันจะมีตึกร้างอยู่ไกลตรงนี้ค่ะเป็นบ้านร้าง
ได้ยินเสียงเป็นเสียงผู้หญิง
ร้องเหมือนสะอึกสะอื้นนะคะ
ความเป็นตำรวจก็ต้องไปดูเนอะพี่อุ๋ย
ว่ามีอะไรหรือเปล่ามีผู้หญิงอยู่ในนั้น
มีใครมานั่งร้องไห้หรือใครถูกทำร้ายอะไรหรือเปล่า

แต่เขาได้ยินกลางคืนใช่ไหม กลางคืน
อันนี้เราไปถ่ายกลางวันใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่พอเดินไปอะ ไม่มีใครเลย เป็นยังไง

แต่พอไปดูไม่มีใคร เฮ้ย ไม่มี
ก็ทีมข่าวเลยลองสำรวจดูนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นเหมือนโครงสร้างเปลือยแบบนี้ค่ะ
ปล่อยทิ้งร้างเอาไว้เป็นสิบปีนะไม่รู้ใครเป็นเจ้าของ
รู้แค่ว่าเป็นตึกเก่าของกรมทางหลวงอยู่ติดกับป้อมยามสายตรวจหมู่ห้า
บ้านห้วยแล้งนะคะที่ตำบลนาเกาะอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
ทีมข่าวก็พยายามจะฟังเสียง ว่ามีเสียงอะไรไหม
แต่ก็กลางวันก็อาจจะไม่มีเสียง
ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะตอนกลางวันก็เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ เสียง
ทีมข่าวไปเจอกับร้อยตำรวจรีสุรชาติชัยเทืองรองสารวัตรปราบราม
สพลมเก่าอายุห้าสิบสามปีก็บอกว่าย้ายมาเข้าเวรประจำป้อมยามตรงนี้ได้ สี่ห้า เดือนแล้วค่ะ
มันมีเรื่องชวนขนลุกจริงแกยืนยันนะคะ
คืนวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองทุ่มเข้าเวรอยู่
ได้ยินเสียงท่ามกลางความมืด มันแว่วออกมาจากบ้านร้างข้างๆป้อม
ได้ยินเต็มสองรูหูเลย เป็นเสียงผู้หญิง ร้องไห้สะอึกสะอื้น
ได้ยินอยู่เป็นสิบนาทีค่ะ เลยตัดสินใจใช้ไฟฉาย เดินออกมาดูสิ อืม
ด้านนอกรอบรอบตึกร้าง ตอนกลางคืนบรรยากาศมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ร้อยตำรวจรีสุรชาติไม่ได้กลัวนะคะ ถือไฟฉายไปเดินรอบเลยตอนกลางคืน
แต่มันไม่มีใครค่ะไม่มีผู้หญิงไม่มีอะไรเลยอะ
สุดท้ายร้อยตำรวจรีสุรชาติทำยังไงรู้ไหมคะ วิ่งกลับป้อมยาม
วิ่งเหรอ อ่า พี่เขาใช้คำว่าวิ่งจริง วิ่งกลับป้อมยาม
แล้วอยู่ในป้อมคนเดียวอะแล้วยังต้องอยู่ต่อคุณผู้ชมค่ะ
ก็ช่วงแรกที่ไปอยู่ที่ป้อมตรงนี้เคยฝันนะมีเด็กมาบอกเลข
ในฝันไม่เห็นตัวเด็กได้ยินแต่เสียงก็ไม่แน่ใจว่าเด็กมีตัวตนจริงหรือเปล่า
ประมาณสองสามทุ่ม พอดีผมนอนอยู่ผมก็ได้ยินเสียง ผู้หญิงร้องไห้
เป็นเสียงร้องไห้แบบเบาแบบเหนื่อยครับ ก็ก็เดินเดินดูตามบริเวณต่าง
แล้วก็ไม่พบครับไม่พบคนไม่พบอะไรเลย
คิดว่าจะอยู่ต่อได้ไหมครับเนี่ยได้ยินเสียงแบบนี้
ได้ครับต้องต้องอยู่ต่อให้ได้ครับ
มีพระมีอะไรห้อยคอไหมฮะ

ถึงแม้ว่าจะชวนขนลุกขนาดไหนร้อยตำรวจรีสุรชาติบอกว่า
จะทิ้งป้อมตำรวจตรงนี้หรือว่าละทิ้งหน้าที่ไม่ได้นะ
ก็ได้แต่สวดมนต์ยึดมั่นในพระหลวงพ่อใหญ่วัดตาน
เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลมเก่า

แล้วก็พยายามก็เนี่ยก็อยู่ได้นะในป้อม
นี่โชว์พระให้ดูนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเคยมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเจอเด็กผู้หญิงอายุประมาณสิบขวบ
ไปนั่งอยู่ไปนั่งแถวนั้นนะคะตอนดึกคนเดียวด้วย
ตอนนั้นป้อมตำรวจยังไม่ได้ใช้งาน
ชาวบ้านก็เลยเดินเข้าไปถามเด็กว่ามานั่งตรงนี้ทำไม
นิ่งไม่ตอบดูจากหน้าตาแล้วไม่ใช่เด็กแถวนี้
ชาวบ้านก็เลยเริ่มขนลุกเลยรีบเดินออกมา
แต่พอเดินออกมาปุ๊บหันหลังกลับไปมองอีกที
เป็นยังไงฮะ เด็กคนนั้นไม่อยู่แล้วค่ะ

แม่ กลางคืนก็ดูเงียบสงัดดีเหลือเกิน
ใช่ค่ะก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจะลองไปดูก็ได้